สวัสดีแฟนเพจชาวเอ่อคุณผู้ชมไทยรัฐทีวีเอ่อไทยรัฐนะคะ
ตอนนี้ทีมข่าวไทยรัฐก็มาอยู่ที่งาน Motor Expo
เราจะพาไปชมบรรยากาศในช่วงวันหยุดยาว
จะเห็นได้ว่ามีประชาชนเดินทางเข้ามาดูรถแต่ละยี่ห้อเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
และตอนนี้เราจะพาไปดูในส่วนของ ไฮไลท์ของงานในส่วนของค่ายมิตซูบิชินะคะ
เดี๋ยวจะให้ดู ภายนอก
นี้นะคะ ตัวนี้

ชื่อว่า เอ็กซ์ เอ็ม Cos
เอเวอร์ เอ็ม พี
วี นะคะ อันนี้จะเป็นรถ
Concept car ที่นำ

เดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในของ
รถ concept car เอ็กซ์ เอ็ม คัน
นี้นะคะ ว่านวัตกรรมที่ นำมา
ให้ประชาชนได้รับชมเป็น
กันบ้าง ตัวเบาะจะเป็นเบาะหนัง
และหลังคาก็จะเป็นหลังคา
แก้วนะคะ ที่เป็นรถ
ครอสโอเวอร์ก็
มีทั้งหมด สามแถวที่นั่ง
เอาลงสองวัน ไม่ส

ได้วางจำหน่ายนะคะ เป็นรถ

โลยีของตัวรถค่ะ

คะ จะใช้มือกดตรง
ประตูก็จะ
ด้งออกมา นี่นะคะ
เดี๋ยวเราไปเปิดในส่วนของ ประตูหน้า
อันนี้เดี๋ยวให้ดูในของเป็นเป็นกระ

มี

นำมาให้ประชาชนได้รับชมเป็นยังไงเป็นบ้างตัวเบาะจะเป็นเบาะหนัง

ดีไซน์ของ

ให้รู้สึกว่าขับได้ทุกท้องถนนนะคะ
รูปลักษณ์จะเห็นได้จากกระจังหน้า ตรงนี้นะคะ กระจังหน้าที่จะดูโฉบเฉี่ยว แต่ก็ยัง แฝงในส่วนของความแข็งแกร่ง
ตัวนี้เป็นรถคอนเซปต์ที่นำเข้ามาจากประเทศอินโดนีเซีย
นะคะ ซึ่งในอนาคต
เราคนขับรถอาจจะ ได้สัมผัส หรือซื้อรถคันนี้นะคะ
เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของที่เป็นด้านคนขับ
แล้วหลังจากนี้จะพาไปดูค่ายรถอื่นๆ
ตรงนี้จะเป็นประตูที่กดประตู
สามารถกดล็อกได้อัตโนมัติ

หลังจากนี้นะคะเราจะพาไปดูบรรยากาศของ ค่ายรถอื่น ๆ กันบ้าง
ซึ่งเราจะเดินตั้งแต่ทางฝั่งที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้นะคะ
อย่างของค่ายมิตซูบิชินะคะ ก็จะนำรถ
ที่มาจำหน่ายก็จะมี Mitsubishi Triton
มิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ต มิตซูบิชิแอททราจ
Minor Change ไปเมื่อ สอง เดือนที่ผ่านมา ส่วนของ
ก็ได้มีการ Minor Change ไปเมื่อเดือนที่ผ่านมาค่ะ
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่
ก็จะมีโปรโมชั่นนี่คือประกันไฟประกันภัยชั้นหนึ่ง ฟรี สาม ปีนะคะ
ใส่ตัวประกัน เราไปดูภายในกันบ้าง

แล้วข้างในที่สุดที่เราก็จะออกไว้
เราจะค่อยๆพาไปเดิน

ของค่ายรถแต่ละค่ายนะคะ
นอกจากสีสันบรรยากาศของ ค่ายรถที่นำยนตกรรมรถ
ยนต์รุ่นต่างๆ มาให้ คุณผู้ชมหรือผู้ที่เดินทางมาได้จับจองและซื้อขาย
เร้าใจหลงใหลทุกมุมมอง กับแรงดึงดูดแห่งเสน่ห์ของ The New Lexus ไอ เอส Beastful สง่างามด้วยดีไซน์คมเข้ม
ปราดเปรื่อง สะท้อนความสปอร์ตอย่างแท้จริง ดุดันเฉียบคมกับไดแอล
เปลี่ยนอย่างมีมิติ สร้างมุมมองใหม่ที่บ่งบอกความเป็นผู้นำแห่งอนาคตของคุณ ดีไซน์ภายในถูกออกแบบอย่าง
สมบูรณ์แบบ โดยมาพร้อมกับระบบหน้าจอแสดงผล อี เอ็ม ดี ขนาด สิบจุดสาม นิ้ว ที่สามารถสั่งการและควบคุมระบบต่างๆ ภายในรถได้ด้วยระบบสัมผัส เพิ่มความเร้าใจกับ Drive Mode Select ที่จะทำให้ทุกรูปแบบของการขับขี่มีประสิทธิภาพได้อย่างที่ใจต้องการ สามแปดเก้า
เอ็กซ์ สองร้อย ที นะคะ ด้วยระบบถุงลมนิรภัยรอบคันกว่า สิบ จุด
ทั้งบริเวณด้านหน้าแบบ Dual Stage เอส อาร์ เอส และ

เสน่ห์ที่ดึงดูดทุกสายตามาจับจ้องที่ตัวคุณ
เล็กซัส ที่สุดของความมณฑลคือการ

สี่แสนเก้าหมื่น บาทค่ะ
ทางผู้สื่อข่าวได้เคยไป test รถ
ที่สนามบุรีรัมย์ มอเตอร์เซอร์กิต
จากการสัมผัสแล้วคือ
มีความเร็วและก็ความปลอดภัยของช่วงล่าง

ปลอดภัยไม่โคลง เวลาเข้าโค้งในช่วงโค้งหักศอกเข้าในความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ไม่หลุดโค้งเลยค่ะ
ผัสความโดดเด่นจาก Lexus ไปพร้อมกันค่ะ พบกับความเป็นที่สุดของ Premium Compact Crossover เอส ยู วี
ให้กำลังรวมทั้งระบบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า และเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เทอร์โบ ให้กำลังรวมทั้งระบบ สองร้อยสามสิบแปด แรงม้า ค่ายของโตโยต้า
ก็ได้รับความสนใจจาก ผู้ที่เข้าชมภายในงานเป็นจำนวนมากนะคะ
แต่ body ยังเดิม ไม่ไฟ ยังดีได้ ยังดี นอก

ก็ยังมีการจัดแสดงนวัตกรรมหรือเป็นนิทรรศการ
อย่างเช่นที่เห็นอยู่ด้านหน้าก็จะเป็นในส่วนของ เรือที่ไว้ใช้แข่ง
รถแข่งที่ ขับจริงบน สนามแข่งนะคะ
หรือรถยนต์ต้นแบบ มาจัดแสดงอยู่ด้วยก็คือเป็น
อาทิเช่น ใช้สำหรับ การ เข้าไปช่วย ความปลอดภัย
พริตตี้ของแต่ละค่ายรถก็จะมีการแต่งตัวที่มิดชิดมากขึ้น แต่
ชุดก็จะมีการเปลี่ยน สับเปลี่ยนเป็นบางวันนะคะ
และที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้นะคะนั่นคือเป็น นาวาร่าอินกาคอนเซ็ปต์
ซึ่งเป็นรถต้นแบบ ใช้สำหรับการช่วย

เหมาะสำหรับ การเข้าป่า
มีอุปกรณ์ กู้ชีพที่อยู่ ตรงกระโปรงหลังนะคะ
มีอุปกรณ์ที่อยู่ทางอีกที
ในตัวนี่ของชุดแบบได้นะครับ
เราดูของ รถยนต์ กันมาพอสมควรแล้ว ตอนนี้เราจะเดินไปดูใน ของค่ายรถ
จักรยานยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะบิ๊กไบค์นะคะ
จากที่ได้ข้อมูลมาก็คือ สอง วันแรก
ค่ายเวสป้า ยอดจองตอนนี้เกินไปมากกว่า สองร้อย คันแล้วค่ะ
ซึ่งทางผู้จัดงานก็บอกว่า ทางรถมอเตอร์ไซค์เวสป้า
วันนี้ได้รับการตอบรับจาก
ประชาชนที่เดินทางเข้ามาจองกันเป็นจำนวนมาก
ซึ่งการตั้งเป้าของจำหน่ายรถจักรยานยนต์ภายในงาน
ตั้งเป้าไว้อยู่ที่ หนึ่งพัน คันนะคะ
และตอนนี้ก็คาดว่า ในส่วนของผู้จัดงานคาดว่าในส่วนของเออจักรยานยนต์และมอเตอร์ไซค์
จะมีเป้าที่สูงเกินกว่าที่ตั้งไว้ค่ะ
นี่เป็นค่ายของ Honda
นี่ดูไว้ที่สุดค่ะ

แค่แค่ใคร
ระหว่างที่เราเดินตอนนี้เราผ่านค่ายของ Mazda
แจ่มมาก อ๋อ
ไฮไลท์ของงานอีก คันหนึ่งนะคะ
เป็น ของค่ายโรลส์รอย
ที่ มีรถยนต์ที่ ราคาจำหน่ายแพงที่สุดในงาน
อยู่ที่ สี่สิบหก สี่สิบหกล้านจุดห้า

การออกแบบจะเป็นการออกแบบที่ทำมือทุกชิ้นส่วนค่ะ
ยกเว้นในส่วนของการพ่นสีที่จะใช้ หุ่นยนต์ พ่น
ซึ่งจะมีการพ่นทั้งหมด หก ขั้น หก ชั้นด้วยกัน
แต่ส่วนที่ หุ่นยนต์ ไม่สามารถเข้าไปถึงก็จะใช้การทำมือนะคะ
การออกแบบของ Rolls-Royce Phantom รุ่นนี้นะคะ
มีการออกแบบให้คล้ายกับเรือยอชต์
และคันที่เห็นอยู่ข้างหน้าก็เป็นคันสุดท้ายและคันเดียวของเอเชียค่ะ
และหลังจากนี้ก็จะไม่มีการเปิดไลน์ผลิตสำหรับรุ่นนี้แล้วค่ะ
ร้อยปี
ในหน่วยงานราชการของอังกฤษ รวมถึงด้านสาธารณสุขด้วย เราจะ
พี่เห็นอยู่
นะคะ

อยู่ที่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง ปีแรก ฟรีค่าบำรุงรักษา สอง ปีหรือ หมื่นแปดพัน กิโลเมตร

Motor Expo นะคะ จะมีไปจนถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคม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

นะคะ น้ำด้วยไม่ได้เข้าเลยลืมไป นี่เป็นรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้า
ที่ใช้ในการแข่งขัน

หมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า หรือผ่อนเริ่มต้น สามพันหกร้อยหก บาท
พร้อม gift voucher มูลค่า ห้าพัน บาทค่ะ
นี่ก็เป็น อีกสีหนึ่ง เดี๋ยวขออนุมัติก่อน

อา ไม่ต้องขอแล้ว
เอาว่า

แต่คนซ้อนไม่สบาย นั่งได้ให้พอดีตูด
สำหรับภายในงานนี้คือดาว เก้าพันเก้าร้อย บาท
ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า ราคาผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พันแปดร้อยสามสิบ บาทค่ะ
ราคาจริงๆอยู่ที่ราคาเต็มอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทด้วยกันค่ะ
รถที่นำมาจัดแสดงให้ชูโชว์ให้ดูนะคะ ก็จะเป็นรุ่นเดียวกัน แต่จะมีความหลากหลายหลากหลายของสีและการตกแต่งของตัวรถนะคะ
คันเมื่อกี้ที่เราพาไปชมจะเป็น ซี บี สีแดง อันนี้จะเป็นสีขาว
มีสีสะท้อนแสงที่เป็นสีเขียวด้วย อันนี้มันก็แต่งมาหน่อยแล้วถ้าเดิมมันสุด ถ่ายรูป รถถามน้องว่ากี่ซีซีวะ นี่อะไรนี่นี่ทรงเดิม
เหรอยังไม่แตกเหรอ ทำไมตัวนั้นใหญ่กว่าวะ ตัวเท่ากัน

เดี๋ยวเราจะมาบอกราคาของ
ซึ่งมีให้เลือกดาวน์ตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
สามารถผ่อนชำระได้แต่ได้ตั้งแต่ สิบแปด เดือนถึง สี่สิบแปด เดือนด้วยกันค่ะ
อันนี้จะเป็นภาพรวมของบูธ Honda Big Wing นะคะ ที่จะมีการจัดแสดงรถ Honda Big Bike
ซึ่ง ถัดมาจะเป็น ของ เวสป้า
งาน Motor Expo นะคะ จัดแสดงอยู่ที่ Impact เมืองทองธานี
ซึ่งงานจะมีถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคมค่ะ

อ่า
สวัสดีครับ
มี R เดียว มีสอง R มี R เดียว เออมีสอง R มึงอยากได้
อาป่ะเดี๋ยวกูทำ อา ให้อีก อาหนึ่ง ไหนตัง
เครื่องใหม่ก็ได้ ได้ดู

ยิงลำ

ปวดหลังว่ะ
เรายั้งมาดูในของค่ายไฟลัมนะคะ
ลาวามัน
ราคาเท่าไหร่สี่แสนแสนเก้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

อ้ำนะคะ
กระดาษนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
ขออีกรูปหนึ่ง
เรื่อง
ว่ากันได้ อันนั้นเจ็ดนาทีแล้ว เดี๋ยวออกไป
จอให้นะครับ
สวัสดีครับ

บ่อเบิ้ลบ่อเดียว

อี้นวดไหม
สวัสดีครับ
นี่แปลว่า สีแดง
รู้เห็นเห็น

แน่
น้ำไป
ก็ เหมือนแบบว่า
สบายมาก นี่ ห้าเจ็ด
สิบยี่สิบ ใช่ ขอให้นะคนเดียวฮะ อะไรนะ เรา
จะพาไปดู

จะ อ่า
ไปที่อยู่ใกล้ๆกัน
ซึ่งการจัด

โอ้โห

มาดูค่าย เค ที เอ็ม
นะคะ

สอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โทษต้องมาพูด
ตางามครับ เรื่องมันนั้นเป็นที่ได้นะ
สองทุ่มแล้วขึ้นรถที่เลยเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

Này cũng.

ก็ยืนรอ
ไปดูเลย
สวัสดีครับ
เอาอะ
ทีมข่าวไทยรัฐพามาดูในส่วนของ
มีจัดแสดง รถทั้งรถยนต์

อุปกรณ์ตกแต่งรถ
รวมถึงเครื่องเสียงและผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด

ขออนุญาตถ่าย
ไกลๆเพราะไม่สามารถ เข้าไปได้นะคะ
อ

สวัสดีครับสวัสดีครับ
เปิดดาวใช่ค่ะกับครั้งนี้มันหน้าไหน
ม่วง นั่นเหรอ ซ้าย

ได้
ขึ้นสวัสดีครับ

ถูกด้วย